คุณทัศนัยเล่าถึงเรื่องรถขาวดิฉันก็จะเล่าถึงเรื่องรถขาวเหมือนกัน
เป็นซีวิกขาวที่ชนท้ายฟอร์จูเนอร์
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคือเขาหนีไปแบบเนียนเลย
ที่พูดว่าเนียนเพราะอะไรกล้องวงจรปิดจับภาพได้
นี่คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะคะเนี่ยเห็นซีวิกสีขาวนี่ไหมคะ
คือขับมาปุ๊บเอาจะออกเอาแล้วไปชนท้ายฟอร์จูเนอร์สีดำคันนี้
นี่เป็นกล้องวงจรปิดในตลาดชินตาซิตี้คอนเทนเนอร์วอล์กิ้งสตรีทค่ะ
เขตเทศบาลนครตรังนะคะก็จับภาพได้ชัดเลย
รถซีวิกขาวตอนนั้นเนี่ยกำลังจะเหมือนกับเขาจะจอดอยู่ไหมคุณ
ก็มาพุ่งชนท้ายรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำ
ซึ่งฟอร์จูเนอร์ดูสิโอ้โหสภาพก็เป็นรอยครูดยาวเลยนะคะ
เขาจอดอยู่ริมถนนใกล้กับสารพระภูมิภายในตลาด
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรถเก๋งซีวิคขาวขับหนีไปเลยค่ะคุณผู้ชม
เจ้าของรถฟอร์จูเนอร์สีดำคือนายนัฐกิจขุมทองอายุ สามสิบ ปี

ผมก็ขับรถมาคนเดียวแล้วผมก็จอดเอาไว้ที่ตลาด
เหมือนกับที่เห็นในกล้องเลยหลังจากนั้นผมก็ไปเที่ยวกับเพื่อน
สักเที่ยงคืนกว่ากว่า กลับมาที่รถ ปรากฏว่าเอ้า
ท้ายรถเราไปโดนอะไรอะ น่าจะโดนคันอื่นเนี่ย
เฉียวชนแล้วก็หนีแน่เลยก็เลยต้องไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองตรัง
แล้วก็ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดนะคะ
บอกว่าให้มาแสดงความรับผิดชอบเพราะว่ารถเสียหาย
แล้วถ้าเกิดว่าเอารถไปซ่อมเนี่ยแน่นอนค่ะ
คุณนัฐกิจเขาก็ไม่มีรถใช้อีกหลายวันเอามาคุยกันหน่อย
อย่างน้อยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องหนักหนาสาหัส
ไม่ได้มีใครเจ็บใครตายอะไรแต่อยากให้แสดงความรับผิดชอบ
กงประกันมีก็ให้ประกันจัดการไม่จำเป็นต้องหลบหนี
ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดใครพบเบาะแส
หรือว่าเจ้าของรถซีวิกขาวดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ตอนนี้
อยากแสดงความรับผิดชอบนี่ติดต่อได้ที่สภ.เมืองตรังเลยนะคะ
เราอ่านข้อความที่ผู้ชมส่งมาส่วนใหญ่เห็นด้วยนะ
กับการปรับจาก เก้าสิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ความเร็วของรถบนถนนที่มากกว่าสี่เลนขึ้นไป
คุณผู้ชมก็ส่งขึ้นมาได้ว่าคิดเห็นอย่างไร